คุณผู้ชมจากความละมุนหัวใจ ของผู้ชายโสดบ้างไม่โสดบ้างทาง นู้นจ้า อืม
ส่วนคนนี้บอกเลยว่าไม่โสดนะแล้วคบแฟนมานานแล้วด้วยเปิดตัวมาตลอด
ชินชินวุฒิเราก็เจาะไมค์ถามตลอดเลยจะแต่งเมื่อไหร่ยังไงดี
กับนักแสดงสาวลิลลี่พัทธิลาแฟนเขาก็สวยเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงก็อุ้ยกระมิดกระเมียนเอายังไงดีคะคุณพี่ค่ะ
ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนูเนี่ยพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว
เหลือแค่อย่างเดียวช่วยฝากพี่นักข่าวไปบอกพี่ชินเขาหน่อย

จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
เอามันปีนี้แหละค่ะนะคะ

เอาง่ายเหลือแค่ฝ่ายชายมาขอทุกอย่างคือชีวิตหนูพร้อมหมดแล้ว
บันเทิงไทยรัฐขออาสาเป็นตัวกลางให้เลยค่ะกับน้องลิลลี่
ไปถามพี่ชินให้เมื่อไหร่คะพี่ชินจ๋า
ฟังดีเนี่ยคุณผู้ชมชินชินวุฒิเขาอัปเดตกับเราแบบล่าสุดเลย
เรื่องการขอแต่งงานเนี่ยชินบอกว่าเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว
แต่เรื่องเวลาบอกไม่ได้จริงขออุบให้ได้ลุ้นกันหน่อย
เดี๋ยวไปฟังชินชินวุฒิจ้า
ผมจะเก็บผมจะจำหมดว่าอยากได้กี่กันหลัดทรงแบบไหนนู่นนี่นั่น
ผมจำหมดเลยครับแต่แค่แบบเมื่อมันเกิดขึ้น
เอาจริงเอางี้นะผมพูดอย่างนี้ว่าผมคิดแล้วว่าจะขอยังไง
ผมพูดแค่นี้เลย ผมพูดแค่นี้เลย ผมคิดไว้แล้วจะขอยังไง
แล้วผมก็บอกลี่ไปแล้วด้วยว่าคิดไปแล้วนะ

ไม่ใช่อันนั้นลิลลี่ ไม่ใช่เชอรี่
คือรอก็รอคุณผู้ชมตอนนี้ชินเขาทุ่มเทกับเรื่องของการสร้างบ้านก่อนแล้วกัน

ใหญ่มากสวยจังเลยบ้านเขา
ว่าอีกไม่นานข่าวดีมาแน่นอน
และที่แน่ๆชินบอกแล้วนะเดี๋ยวมา กระซิบบันเทิงไทยรัฐด้วย อืมค่ะ